ปรายศนีย์จังหวัดลำปางบอกว่ามีการตรวจพบจดหมาย
บิดเบือนร่างรัฐธรรมนูญนะคะส่งไปประชาชนในพื้นที่กว่า สองพันเจ็ดร้อย ฉบับค่ะ
เรื่องนี้ประธานกรกตบอกว่าได้สั่งการให้กรกตจังหวัดลำปาง

แล้วก็รวมถึงนะคะให้เอาผิดกับคนที่ทำจดหมายบิดเบือนร่างรัฐธรรมนูญแล้วด้วยค่ะ
นายสุภาชัยสมเจริญประธานกรรมการการเลือกตั้งกล่าวถึงกรณีที่
ปรายศนีย์จังหวัดลำปาง พบจดหมายบิดเบือนเนื้อหาร่างรัฐธรรมนูญ
กว่า สองพันเจ็ดร้อย ฉบับว่าได้สั่งการให้กกตจังหวัดลำปาง
แจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายประชามติแล้วก็ได้ประสานไปยังศูนย์รักษาความสงบเรียบร้อย
ประชามติของรัฐบาลประจำจังหวัดลำปางให้เข้าดำเนินการ
โดยใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ทำการอายัดจดหมายทั้งหมดมาตรวจสอบ
แล้วก็พบว่าเป็นซองตราครุฑจ่าหน้าซองถึงประชาชนในจังหวัดลำพูน
โดยไม่ได้มีการระบุชื่อส่วนเนื้อหาภายในมีการบิดเบือน
กล่าวอ้างว่าร่างรัฐธรรมนูลนั้นได้ยกเลิกนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกโรค
รวมถึงยกเลิกเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ แล้วก็ยกเลิกการเรียนฟรีของนักเรียนระดับมัธยมปลายด้วยค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะประธานกรกตบอกว่าไม่เป็นความจริง
นอกจากนี้ยังเปิดเผยด้วยนะคะว่าตำรวจก็ได้พบกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพผู้ต้องสงสัย
ที่สวมหมวกปิดบังใบหน้านำจดหมายดังกล่าวมาหย่อนในตู้ไปรษณีย์ยืนยันว่าทุกฝ่ายตอนนี้เร่งดำเนินการหาตัวผู้กระทำความผิดมา
ดำเนินคดีให้เร็วที่สุดเพราะว่าเป็นการสร้างความสับสนให้กับประชาชน
ด้านนายสมศักดิ์ปริศนานันทกุลแกนนำพรรคชาติไทยพัฒนาวันนี้ก็ออกมาแสดงความคิดเห็น
บอกว่าเป็นห่วงการออกเสียงประชามติในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ว่าจะมีผู้ไปใช้สิทธิ์น้อย
เนื่องจากประชาชนยังไม่ค่อยรับรู้ข้อมูลข่าวสาร
และปิดโอกาสไม่ให้มีการรณรงค์
ก็ทำให้บรรยากาศ นั้นก็ดู เหมือนว่าจะเงียบเหงา ไปนะคะ อันอันประยวน ศักดิ์ศรี
ส่วนผลการออกเสียงประชามติจะออกมาเป็นอย่างไร
เชื่อว่าทุกฝ่ายจะสามารถยอมรับได้
ขณะที่นายนรชิตสิงหาเสนีโคศก
กรรมการร่างรัฐธรรมนูลหรือว่ากรทบอกว่า
ที่จะต้องเขียนรัฐธรรมนูลขึ้นมาใหม่

เป็นเรื่องของสถานการณ์ในการออกเสียงประชามติ
แล้วก็บิดเบือนสาระสำคัญของร่างรัฐธรรมนูลค่ะ
ขณะที่นายสมชัยศรีสุธิยากรกรรมการการเลือกตั้ง
บอกว่าในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการหารือกับกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
ถึงการเผยแพร่เอกสารเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูล
ที่อาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมายประชามติ
รวมถึงมีข้อเสนอต่อกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
ว่าในช่วงเวลาที่เหลือนี้จะทำอย่างไร
ให้ประชาชนรับทราบถึงสาระสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญให้มากที่สุด
รวมไปถึงสิ่งใดที่เป็นความเคลื่อนไหวใต้ดิน
ก็ให้เอาขึ้นมาบนดินพูดคุยกัน
เพื่อให้เกิดประโยชน์ในการออกเสียงประชามติให้มากที่สุดค่ะ